สายฟ้าพายุเป็นยังไงเออ
คนนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นขวัญใจของบันเทิงไทยรัฐจริงเลยนะ
เพราะว่าอะไรลีลาน่ารักเหลือเกิน
นี่คุณผู้ชมค่ะล่าสุดกับด้านหลังเห็นไหมแว๊บ

งานนี้เขาตั้งใจกันสุดเลยนะ

ด้วยความรักด้วยความชอบจริงนะคะ
แล้วก็รับหลากหลายบทบาทอาชีพมากเลย
แล้วก็สนุกสนานกับกิจกรรมต่างอยู่เสมอนะคะ

ล่าสุดนี่แม่ชมแชร์ความน่ารักของสองหนุ่มน้อยจ้ะ
กับบทบาทนักดับเพลิงค่ะ
คือที่คอนโดเนี่ยเขามีการซักซ้อมการหนีไฟเป็นประจำอยู่แล้ว
แล้วสองหนุ่มเนี่ยก็เลยขอจัดเต็มกับเขาสักหน่อยแล้วกัน

เสื้อผ้า เอออุปกรณ์อะมาเต็มโอ้โหเต็มยศสุดๆนะคะ
ลีลาไม่ธรรมดานะจ๊ะดูซะก่อนธรรมัดทแมงสุดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
ช่วยจับสายถือสายดูแล้วก็เออเนียนเป็นนักดับเพลิงตัวน้อย
ไปดูภาพเต็มจ้า

เป็นยังไงบ้างล่ะนี่เขาตั้งใจนะจ๊ะดูนี่ไม่รู้ว่าตื่นแต่ตีห้าหรือเปล่านะ
มาเตรียมพร้อมก่อน เนาะน้องดูจอยมากกับสิ่งนี้นะจ๊ะเห็นหลายรอบแล้วนะกับนักดับเพลิงเนี่ยนะ